คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับความน่ารักบ้องแม้วของบ้านนี้นะคะ

เวลาดูโซเชียลเนี่ย
น้องเดมี่เนี่ยโอ้โหล่าสุดลุคนี้เลย
เป็นแบบว่าผมหยิกยังกับตุ๊กตาบาร์บี้น่ารักไหมล่ะ
เชื่อว่าใครบ้านใครมีลูกสาวอยากทำตรงนี้กันทั้งนั้นแหละคุณผู้ชม
คือน้องเดมี่เนี่ยค่ะมาในลูกสาวน้อยแสนบ้องแบ๊วค่ะ
ทำผมหยิกเหมือนตุ๊กตาน่ารักมากจริงค่ะ

ขยับตัวทำอะไรก็น่ารักน่าเอ็นดูไปหมดจริงค่ะ

น้องเดมี่ก็นั่งนิ่งตาแป๋วเนี่ยค่ะ
ให้ผมแบบทำงานเต็มที่เลยนะคะ
แถมยังติดกิ๊บรูปผีเสื้อเต็มหัวเลยล่ะค่ะ
เรียกได้ว่านะคะน่ารักมากดูจริงดูสิคะ

ถ้าเป็นเด็กคนหนึ่งอาจจะมีงอแงบ้างนะคะ
คือน้องเดมี่เนี่ยคือถอดแบบความเป็นซุปตามาจากคุณแม่จริงเลยล่ะค่ะ

ให้ดูภาพนิดนึงล่าสุดคุณผู้ชมเห็นภาพแล้ว

คุณผู้ชมเทคนิคการปั้นหุ่นของเขาเนี่ย
ค่ะคือเข้ายิมเป็นกิจวัตรเลยค่ะ

ดัมเบล เหมือนยกดัมเบลเลยเนาะ จริง
อุ้มลูกเนี่ยมันทำให้เราหุ่นดีขึ้นได้

มาช่วยฟิตหุ่นเนี่ยก็คือน้องเดมมี่นั่นเองค่ะ
ปั่นป่วนขนาดไหนอะเราไปชมคลิปกันหน่อยค่ะ

ใช่แล้วค่ะโอ้โหแบบนี้นี่คุณแม่ผอมเพลียวแน่นอนนะคะ